เหตุการณ์นี้ว่าด้วยเรื่องของการมองหน้าทำไม มองไม่ได้ อ่ามองไม่ได้
เดี๋ยวนี้ไม่กล้ามองหน้าใครเลย เดี๋ยวจะมีเรื่องกันขึ้นมานะคะ
เหมือนที่จะพาไปดูที่จังหวัดขอนแก่นค่ะหนุ่มหัวร้อนเมืองขอนแก่น
เขาฉุนนะคะที่ถูกมองหน้าก็เลยตามไปทำร้ายอีกฝ่าย
จนเลือดอาบไปต่อยจนตาแตกเลยนะคะเพราะว่าฉุนที่ถูกมองหน้า
ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือจังหวะที่นั่งอยู่อะ
เหลือไปมองว่าเอ๊ะใครอยู่ข้างหลังสักพักหนึ่งต่อยเลย
บังเอิญเหลียวไปมองเฉยนะคะและนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกได้
หน้าร้านหน้าร้านขายเครปญี่ปุ่นที่บ้านเป็ดในจังหวัดขอนแก่น
วัยรุ่นชายหญิงเนี่ยนะเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดซื้อเครปกัน
ขณะกำลังกำลังรอขนมเนี่ยก็มีวัยรุ่นอีกกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาหา
หญิงสองคนที่จอดอยู่ แล้วก็ปรีลงไปทำร้ายแบบนี้ค่ะ นะคะ
ลงไปทำร้ายลงไปทำร้ายชายหนุ่มที่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่รถ
ก่อนตะโกนถามว่าพี่ใช่ไหมที่มองหน้าผม เออถามเสร็จก็รัว อ้าว
หมัดชกใบหน้าของหนุ่มแบบไม่ยั้งจนอีกฝ่ายเนี่ยเลือดออก
เสร็จแล้วเนี่ยค่ะขี่รถหนีไปเลย เออแล้วมากันหลายคันด้วยนะ
อีกฝ่ายหนึ่งอะนะ ค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของร้านเครปเนี่ยนะ
เขาก็นำคลิปมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วก็ระบุข้อความว่า
สงสารคุณลูกค้ามากไม่รู้จะช่วยน้องเขายังไง
มาซื้อเคล็ปที่ร้านมาสองคนผัวเมีย
หาว่าน้องเนี่ยไปมองหน้าแค่นี้ก็ตีเอาตีเอาแล้วก็มากันเยอะมากค่ะ
ดูสิสังคมอยู่ยากมากจิตใจคุณทำด้วยอะไร

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องราวนี้นะคะ
กับเจ้าของร้านก็คือนางสาวชนะภาเมืองสนอายุสามสิบแปดปี
เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดตอนประมาณห้าทุ่มค่ะ
ของคืนวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะเธอเนี่ยกำลังทำขนมให้ลูกค้าชายหญิงสองคน
ลูกค้าผู้ชายเนี่ยนะเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ระหว่างที่รอขนมเนี่ย
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาส่งเสียงดัง
น้องผู้ชายคนนี้เขาก็หันไปมองแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะ
จู่ๆก็อย่างที่เห็นตามภาพขี่รถเข้ามาถาม
แล้วก็ขี่รถเข้ามาถามว่ามองหน้าทำไม
จากนั้นระดมชกหน้าเลยแล้วก็พากันหนีไป
น้องผู้หญิงเนี่ยนะ ไปห้ามด้วยสุดท้ายก็ถูกทำร้ายด้วยเหมือนกัน
คือเขาทนไม่ได้ไงก็เลยนำเรื่องราวนำเหตุการณ์นี้

อยากให้ตำรวจจับวัยรุ่นกลุ่มนี้มาดำเนินคดี
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยวัยรุ่นเยอะนะคะแถวนั้นเนี่ย
ผ่านไปผ่านมาบ่อยแต่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์
มีใครบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายทั้งทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
อยากให้ใครมองหน้าก็หลับตาขับรถไปซะหรือนอนอยู่บ้านไปซะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราชอบใครหลังจากนี้มองหน้าไม่ได้แล้วเหรอหรือว่า

อย่างเงี้ย เออ soft ลง soft ลง